สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นออกประกาศ
แจ้งอายัดสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ เก้าสิบ เล่ม อืม

ใครถูกรางวัลนั้นจะไม่สามารถขึ้นเงินได้นะครับ
โดยทางคุณธนวัฒน์พลวิชัยครับโฆษกคณะกรรมการ
ของกองสลากนะครับเปิดเผยว่า

อายัดสลาก เก้าสิบ เล่ม เก้าพัน ใบ
จากสองคดีเป็นสลากงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้
คดีแรกครับได้รับแจ้งจากประชาชนผู้เสียหาย
ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นได้สูญหาย

ลงวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
จากนั้นครับได้ติดต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่สูญหาย
จำนวน สี่สิบห้า เล่ม สี่สิบห้า เล่มนี้ก็กี่ใบ สี่พันห้าร้อย ใบ
เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น
สำนักงานสลากครับจึงเผยแพร่ข้อมูลหมายเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่มีการแจ้งความสูญหายเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้รับทราบ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อสลากจากคนอื่นเอาไปขายให้กับประชาชนทั่วไป
จะขึ้นเงินรางวัลไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ก็มันก็จะซับซ้อน
ไม่รู้สุดท้ายขึ้นได้ไหมนะฮะแต่ว่ามันจะเพิ่มความลำบาก เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
สามารถตรวจสอบได้นะครับที่เว็บไซต์ของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ปรากฏอยู่ตามหน้า จอในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมมันยาวหน่อยนะอืม

ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปในเพจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับ
ผมว่าเขาปักหมุดไว้เลยแหละเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่
แล้วเราก็คลิกเข้าไปแล้วตรวจสอบเลยว่ามันตรงกับเลขที่เราซื้อมาหรือเปล่า

เมื่อสักครู่นี้ผมอ่านไปแค่คดีเดียวนะ เดี๋ยวมีอีก คดีนึงนะฮะอืมอืม
คดีที่สองเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีตัวแทนจำหน่าย นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีได้แจ้งความบันทึกประจำวันกับทางตำรวจว่า
ไม่ได้รับสลากตามที่จัดส่งให้ทางไปรษณีย์ไทย สี่สิบห้า เล่ม
สำหรับงวดสิบหกกันยาเช่นเดียวกันรวมแล้วเนี่ยนะฮะ
เท่าไหร่ละเก้าสิบเล่ม นะครับ เก้าพัน ใบอืม
ความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ครับที่อุบลราชธานีนี่คือคดีแรกนะฮะ
สภ.วารินชำราบนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยทำการสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็ทราบว่ากรณีดังกล่าวครับเป็นการสั่งซื้อสลาก
โดยการส่งมาทางบริษัทปรายศนีย์ไทยจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งมาติดต่อขอรับพัสดุ
โดยอ้างว่าเป็นญาติของผู้เสียหาย
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ก็ทำการตรวจสอบบัตรประชาชน
ก็พบว่าตรงกันกับคนที่มารับจึงมอบพัสดุให้ไป
หลังจากนั้นไม่นานครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ผู้เสียหายตัวจริงนั้นก็เดินทางมาติดต่อขอรับพัสดุ
แล้วก็เลยทำให้ทราบว่าอ้าวมีคนรับแทนไปแล้วทีนี้
ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจนะฮะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ครับ
ทำให้ทราบที่อยู่ของผู้ที่มารับพัสดุก่อนหน้านี้
และจากการสอบสวนชายคนดังกล่าวให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าตนได้รับการว่าจ้างจากชายหญิงคู่หนึ่ง ให้มารับพัสดุแทน อืม
แล้วให้นำไปส่งที่วัดแห่งหนึ่งอยู่ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นผู้ว่าจ้างครับก็ได้เดินทางมารับพัสดุ
พร้อมกับโอนเงินให้ หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นค่าจ้าง
ซึ่งชายคนดังกล่าวบอกว่าตนไม่รู้จริงๆว่าผู้ว่าจ้างนั้นเป็นมิจฉาชีพ นะครับอืม

แต่มันเกิดสองพื้นที่ใช่ไหมมันเกิดที่อุบลราชธานีที่
แล้วก็มีที่อุดรอีกที่หนึ่งนะครับ
งวดนี้ก็อาจจะยุ่งๆนิดหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมอืม ครับ